มีอีกหนึ่งคลิปค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดบนท้องถนนเหมือนกันนะคะ
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะผ่านด่านตรวจ
ตำรวจเรียกให้หยุดตรวจปรากฏว่าไม่ยอมหยุดค่ะ
สุดท้ายรถจักรยานยนต์คันนี้ล้มลงกลางถนน
จนคนวิจารณ์อย่างหนักสำหรับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ

นี่คือภาพที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ
ที่กำลังพยายามจะขี่ฝ่าด่านตำรวจ
ขณะที่ตำรวจตั้งด่านตรวจวินัยจราจรอยู่ที่ถนนรัชดาท่าพระ
ซึ่งในคลิปคุณผู้ชมลองสังเกตดูค่ะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้
วิ่งผ่านตำรวจคนแรกที่ยืนกลางถนน
แล้วก็ขี่ไปเจอตำรวจอีกนายที่ยืนอยู่ถัดไป
แล้วก็จะเห็นได้ว่าตำรวจคนนั้นยื่นมือออกมา
ลักษณะคล้ายกับไปตบศีรษะของคนขี่รถจักรยานยนต์จนล้มลง
หลังจากนั้นทุกคนก็วิ่งกรูกันเข้าไปนะคะ
คนที่โพสต์อ้างว่าคนใกล้ตัวสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ขณะที่คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ย
เขาขี่รถบริเวณถนนรัชดาท่าพระ

คลิปนี้เผยแพร่ในโลกโซเทียลคนวิจารณ์กันสองมุมนะ

คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ตั้งใจจะขี่แหกด่าน
ถ้าหยุดให้ตำรวจตรวจตั้งแต่ตำรวจคนแรก

ตำรวจทำเกินไปหรือเปล่า
ตบหัวคนขี่รถจักรยานยนต์หรือเปล่า
เดี๋ยวเรื่องนี้ก็น่าจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปนะคะ ครับ